คุณผู้ชมคะในช่วงเวลาแบบนี้ที่เนื้อหมูก็แพง
เนื้อไก่ก็ราคาขึ้นไข่ก็ราคาขึ้น
แววว่าเป็ดก็จะราคาขึ้นตามเหมือนกัน
ลองเนื้อจอราเข้ไหมคะคุณผู้ชม
มีคนก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสบอกว่าในเมื่อทุกอย่างมันแพง
ลองหันมาลองอะไรใหม่ที่มันก็ได้ใจเหมือนกันนะ
แล้วก็ถูกกว่าเยอะเลยเขาบอกกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองคุณ
ถูกกว่าหมูสามเท่าเอาลองไหมคะคุณผู้ชม
เนื้อจอราเข้เลี้ยงครับเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลเลยนะคะ
เพราะว่านี่ค่ะเพจเฟซบุ๊คที่ชื่อว่า
จำหน่ายเนื้อจอราเข้ลอกหนังแบบยกตัวเฮียศักดิ์ฟาร์ม
เป็นฟาร์มเลี้ยงแล้วก็จำหน่ายเนื้อจราเข้นะคะ
โพสต์ประกาศเลยบอกว่าเนื้อจราเข้ราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทเท่านั้น
ในขณะที่หมูอย่างหมูเนื้อแดงที่ขายในตลาดสี่มุมเมือง
ที่เป็นตลาดค้าส่งเนี่ยกิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเลยนะ
เฮียศักดิ์เจ้าของฟาร์มบอกเลยนะคะว่านี่คือราคาส่งของทางฟาร์มเลย
ถ้าใครซื้อตั้งแต่ สามสิบ กิโลกรัมขึ้นไปเนี่ยเอาไปเลยกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท นี่ฮะ
แต่ถ้าซื้อไม่ถึงให้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าบาท
ก็ยังถูกกว่าหมูอยู่ดีไม่ว่าจะค้าขายปลีกหรือขายส่งอะนะคะ
แต่นี่ถ้าแบบว่าลอกหนังซื้อยกตัวคุณแปดร้อยบาท

คุณคือบางคนเอาจอราเข้ไปขายหมายถึงเอาไปกินเนื้อเนี่ยนะ
เขาจะเสียบเขาจะเสียบท่อนเหล็กย่างเตาเหมือนหมูหัน
เหมือนหมูย่าง เหมือนหมูหันหมูย่าง
เอาทั้งตัวย่างเลยให้เห็นกันไปเลยว่านี่คือเนื้อจราเข้
แพ็คเนื้อแบบนี้ก็มีเขาบอกว่าจราเข้ที่เขาเอามาขายเนี่ย
จะเป็นเนื้อส่วนช่วงตัวกับช่วงหางเท่านั้นค่ะ ครับ
ส่วนที่เขาขายราคาถูกเขาบอกว่าปกติแล้วฟาร์มนี้เนี่ยนะ
ส่งออกเนื้อจราเข้ไปต่างประเทศก็คือไปจีนไต้หวันฮ่องกง
แต่ตอนนี้มันติดโควิดก็ส่งไม่ได้
อันนี้เมนูไหนคะจราเข้ผัดเผ็ดอย่างนี้เหรอคะ

เหรออันนี้เหมือนแคปหมูเลยอะเป็นจราเข้เหรอคะ

โอ้โหอันนี้น่าลองอันนี้น่าชิม
ฉันเพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยแคปจราเข้เนี่ย

เอามาทอดให้มันพองแบบนี้นะครับจราเข้
ทีมข่าวเราก็อุตสาหะลงพื้นที่ไปสำรวจร้านอาหารที่ใช้เนื้อจราเข้เป็นส่วนประกอบอาหารกันหน่อย
ไปร้านตึกส้มค่ะคุยกับคุณวิชัยแล้วก็คุณอุทัยพรรุ่งทวีชัยเจ้าของร้าน
เป็นเจ้าของสูตรเมนูพิษดารก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาเนื้อจอระเข้

เขาบอกว่าที่นี่ก็เปิดฟาร์มเหมือนกันจ้า
เปิดเป็นฟาร์มเลี้ยงจราเข้อยู่แล้วเปิดมานานกว่าสามสิบปี
มีจราเข้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่กว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ตัว
เขาบอกว่าเนื้อจราเข้ดีตรงไหนรู้ไหม

ไขมันไม่มี สอง โปรตีนสูงด้วยครับ ก็ในช่วงนี้นะราคาหมูมันก็สูงขึ้น ประชาชนหลายๆท่านก็หันมา บริโภคเนื้อจระเข้กันเยอะขึ้นเนื่องจากราคาก็ไม่แพงแล้วอย่างหนึ่งประโยชน์ที่ได้ก็มากกว่า มากกว่าสัตว์หลายๆชนิด ในการเลี้ยง

ก็ไม่เหมือนสัตว์อื่นสัตว์อื่นที่เราเลี้ยงเนี่ยอาจจะต้องมียาเข้ามาช่วยในการเลี้ยง อย่างสัตว์บางชนิดก็จะต้องมีสาร เร่งเนื้อเร่งเนื้อแดงเร่งอะไรต่างๆนะแต่จระเข้ไม่ต้อง
คุณไปลองสินี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อจอราเข้นะโอ้โหก็เหมือนเนื้อตุ๋นเลยคุณดูสิ

เหมือนเนื้อไก่เลยผมทานเนื้อจอยเข้ย่าง

บางคนเนี่ยบอกว่าทานได้นะแต่ทำไมรู้ไหมฮะกลัวคือกลัวตอนจะเอาเข้าปากแล้วไปคิดถึงตัวจระเข้คิดถึงหน้าเขากำลังอ้า

แต่จริงคุณลองไม่นึกภาพจราเข้นะ

แล้วคิดว่าเป็นไก่โอ้โหจะอร่อยเลย

ยิ่งเห็นภาพแบบนี้นะยิ่งกลัวไม่กล้ากิน

เอาเรื่องนี้อาจารย์ออสวิราชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

ทดสอบคุณค่าทางอาหารของเนื้อจราเข้กับเนื้อหมูเนี่ย

เนื้อจราเข้เนี่ยโปรตีนอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดจุดห้ากรัมต่อเนื้อหนึ่งร้อยกรัม
ส่วนเนื้อหมูอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสามสอง กรัม

เยอะกว่าประมาณหก เออเยอะกว่าประมาณหกกรัมได้ นิดหนึ่งอะ

ระหว่างมุมน้ำเงินจราเข้มุมแดงหมู
ดูไขมันแต่ไขมันนี่จราเข้กินขาดนะ
ไขมันเนี่ยจราเข้น้อยกว่าหมูนะคะมีแค่ สองจุดเก้า เท่านั้นเองนะคะ

ส่วนพลังงานเนื้อหมูให้พลังงานได้เยอะกว่าค่ะคือ
ในขณะที่จราเข้ให้ได้ประมาณครึ่งเดียวเอง
ก็คือหนึ่งร้อยสิบกรัมนะคะ
ส่วนคอเลสเตอรอลซึ่งเป็นตัวที่แทรกซึมอยู่ในเส้นใยโปรตีน
ใกล้เคียงกันทั้งหมูและจอราเข้ค่ะ
ถ้าใครคำนึงถึงเรื่องสุขภาพจะพบว่าเนื้อจราเข้คือทางเลือกที่ดีกว่าเนื้อหมู
นี่ไงเขาถึงแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลไง
เชิญชวนกันมากินเนื้อจราเข้ถูกก็ถูกกว่าคุณค่าก็คุณค่าเยอะกว่า

คุณอารัชพรผมว่าคุณไม่กล้ากิน
เออไม่กล้ากินอะไรที่ที่ไม่เคยกินมาก่อนแบบหมายถึงว่ามันมันแปลกอะ
ต้องเปิดใจต้องเปิดใจลองดู
ลองดูอย่าไปคิดถึงหน้าเขาว่าหน้าเขาดุฮะ
คือพอตักมาชิ้นเล็กแต่มันก็จะมาเป็นแบบ

ใช่ฮะส่งมาบอกนะครับ